นี้อยากจะให้ดูเรื่องของการจี้ชิงทอง
แต่ธรรมดาเราเคยเห็นเข้ามาต้องทำที

แล้วจับพนักงานเป็นตัวประกันด้วยครับ
คุณผู้ชมครับได้ทองไปสิบห้าบาท
ตอนนี้ยังหนีตำรวจจับไม่ได้ฮะ คุณผู้ชมดูนะ
ไม่พูดพร่ำทำเพลงเอาปืนมาจี้พนักงานผู้ชาย
มามาเป็นตัวประกันดูพนักงานผู้ชายสิครับพยายามเอามือป้อง อืม
นะฮะเนี่ยเอาปืนทุบตู้กระจกบอกให้ส่งทองมานะครับ
จากนั้นก็พาพนักงานคนนั้นไปด้วยนะ จูงพนักงานในชื่อวัชรพงศ์เนี่ยจูงไปด้วย
แล้วออกไปด้วยกันนะฮะแล้วเขาขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
วันนี้ประมาณสักสิบโมงครึ่งครับตำรวจสพธัญบุรีครับ
ได้รับแจ้งว่ามีการจี้ชิงทองนี่นี่คนนี้คนนี้คนนี้นะครับ
ก็เลยวิทยุสกัดจับคนร้ายแต่คนร้ายดูเหมือนจะรู้เส้นทางไปอย่างดี
แล้วน่าจะวางแผนการหนีมาแล้วนะครับหนีรอดไปได้ฮะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นร้านทองในห้างดังแห่งหนึ่งย่านคลองเจ็ดจังหวัดปฐุมธานีนี่
พอพาพี่พนักงานร้านทองมานะพอเห็นว่าออกจากห้างได้ปั๊บปล่อย
ปล่อยแล้วก็ขี่หนีไปสอบถามพนักงานผู้ชายคนเมื่อกี้
คนที่ถูกจับเป็นตัวประกันเล่าบอกว่า คนร้ายรูปร่างสูงใหญ่
อายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีได้นะครับไม่ได้มาทำทีดูทองเหมือนคนร้ายที่เราเห็นในทีวีนะ
คนนี้เดินมาถึงปั๊บจับเขาเป็นตัวประกันเลยแล้วใช้ปืนทุบตู้โชว์ขู่พนักงานหยิบมาหยิบมา
พอหยิบทองไปได้สิบห้าบาทเป็นสร้อยหนักสามบาทกับห้าบาทอย่างละสามเส้นนะครับ
แล้วก็วิ่งออกนอกห้างขี่รถหนีไปเลยฮะ
ถึงมาคว้าแขนผมแล้วก็ควักปืนมากระแทกอยู่ที่หน้าตู้
บอกน้องพนักงานที่อยู่ด้านในให้ส่งทองมา
พอได้ทองชุดแรกออกไปปึ้งแล้วก็เหมือนกระเป๋าไม่พอ
เขาก็ทำการประทุปืนอีกทีหนึ่งเพื่อขู่พนักงานด้านใน
เพื่อให้ส่งทองมาในรอบที่สองพอได้ทองมาในรอบที่สอง
เขาก็จูงมือผมออกมาจากร้านได้อยู่ประมาณสามเก้า
แล้วเขาก็บอกว่าผมชี้ให้ไปทางนู้นเขาปล่อยมือผมแล้วเขาก็วิ่งออกไปที่ทาง
ทองได้ไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับ เอ่อน้ำหนักตอนเนี้ย
กำลังเช็คสต๊อกอยู่ว่าน้ำหนักที่จริงอะ
ออกได้ออกไปเท่าไหร่แต่ถ้าคร่าวอยู่แล้วอะ
ก็จะมีเส้นสามบาทกับสองบาทส่วนใหญ่จะเป็นเส้นน้ำหนักเส้นใหญ่
ตำรวจเก็บหลักฐานทุกอย่างไว้หมดแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปตรวจสอบ
กล้องวงจรปิดตามจุดต่างจากนั้นเดี๋ยวจะส่งชุดสืบชุดสืบ
ออกไปไล่ล่าคนร้ายให้ได้ครับ ค่ะ เนี่ยค่ะมาแบบว่ามาถึงเอาปืนจ่อ